นี่คืองานบวชนะคะไม่ได้อยู่ในงานวัดแล้วเล่นของเล่นอะไรกันนะคะ
นี่คือแห่นาคเข้าโบสถ์จริงนะดูไปก็ลุ้นตามลุ้นว่านาคจะแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
โอ๊ยผ้าเพิ่มเปิดเฟิร์มหมดเลย
เห็นแบบนี้กลัวจะต้องเลื่อนนะดิ
หมายถึงว่าเลื่อนบวชเลื่อนจัดงาน

ไม่เป็นไรคือจริงแล้วนี่คือเขาทำกันแค่วันเดียวอาจจะไม่ถึงกับต้องเลื่อนกันไปนะคะ
เป็นพิธีกรรมโบราณเล่าให้ฟังก่อนหาดูยากแล้วจัดขึ้นในงานพิธีบวชเนี่ยค่ะ
เป็นประเพณีที่คนในพื้นที่เขามักจะจัด
ขึ้นแล้วเขาจะนำนาคเนี่ยขึ้นหลังม้าเพื่อแห่ไปใช่ไหม
แต่คุณรู้ไหมคนเขาจะต้องเป็นมืออาชีพนะ
เขาจะต้องเป็นคนที่มีความรู้และประสบการณ์ในการแห่ม้านะ
ที่จะมาเป็นผู้แห่และซัพพอร์ตนาคให้นาคปลอดภัย
ไม่ใช่ใครก็ได้อย่างคุณชนะคุณอยากไปแห่อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะเพราะว่าคุณไม่มีความรู้แล้วคุณเซฟนาคไม่ได้
อันนี้คือเขารู้ว่าต้องแบบมีวิธีการแบบไหนหมุนยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
แห่เนี่ยจะนำหน้าขึ้นหลังม้าแล้วทำการโยกซ้ายโยกขวา
โยกซ้ายโยก ขวา เด้งหน้าเด้ง หลัง กระเดิบกระเดิบโยก ขวา เด้งหลัง

เหรอ ใช่ มันคุ้นนะ
โยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระ

เอ้าก็คุณไม่เห็นหรอกเอาโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังอย่างนี้
แล้วก็มีกระดึ๊บกระดึ๊บเล็กด้วยไง

นี่คือเป็นการจำลองเกี่ยวกับอุปสรรคต่างที่ตัวนาคจะต้องเจอ
ก่อนก้าวเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์นั่นเอง
ถ้าหากว่านาคเนี่ยนะคะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคต่าง
ต่างทั้งโยกซ้ายทั้งโยกขวาทั้งเด้งหน้าเด้งหลังกระดึ๊บกระดึ๊บไปได้
ก็จะถือว่านาคเป็นนาคที่สมบูรณ์
สามารถละทางโลกได้
และก็ก้าวผ่านอุปสรรคต่างในอนาคตได้ด้วยนะคะ
แต่ขอเตือนอันนี้เตือนจริงยังไง
อย่างที่บอกไปไม่ใช่ใครก็จะสามารถแห่ได้นะคุณ
คนแห่จะต้องมีความรู้เห็นไหม
มีความสามารถมีความชำนาญ
ไม่อย่างนั้นเกิดอันตรายได้นะ
ใช่ไหมดูแล้วบางคนบอกอุ๊ยหวาดเสียว
ก็คือเขาเป็นคนที่มีความชำนาญเห็นไหมคะ
เขาจะมีวิธีการโยกไปด้านหน้าพร้อมกัน
ไปด้านหลังพร้อมกันกี่จังหวะอะไรแบบนี้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหมุนยังไงจะต้องมีคนอยู่ตรงกลางเป็นจุดถ่วงก่อน
อะไรอย่างนี้คุณเป็นอะไรพยศเหรอ
อยู่เฉย คุณคึกอะไรมาตอนนี้

นะแต่อันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังเป็นพิธีกรรมโบราณที่หาดูได้ยากนะคะ